มาต่อกันที่เรื่องของไอ้มดเขียวหัวโตตาตัว
แต่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาร้องเรียนกับสื่อ
บอกว่าถูกกลุ่มชายชะกันเนี่ย
อ้างตัวบอกว่ามาจับลิขสิทธิ์
แล้วก็ผู้หญิงคนนี้บอกว่าพวกนี้น่าจะทำเป็นขบวนการ
แล้วก็มีการแบ่งเงินให้ตำรวจด้วย
คุณผู้ชมไปดูคลิปที่เธอแอบถ่ายไว้ได้ก่อนครับ

มันจะมีขีดไม่มีขีดยังไง
มันจะละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่อย่างไร

เป็นคนของบริษัทที่มาตรวจสอบเรื่องลิขสิทธิ์

มีการทำเป็นขบวนการหรือเปล่านะฮะ
คือเรื่องนี้นะครับเป็นคลิปที่ถูกเปิดเผยออกมา
แล้วก็เป็นการร้องเรียนจากนางสาวธันวรัฐรอดสร้างบุญอายุ ยี่สิบเก้า ปี

เธอเนี่ยทำกิจการอันนี้คุณปั้นตุ๊กตาอะไรพวกนี้
ค่ะนะฮะเป็นปูนปั้นนะครับตัวใหญ่

บอกว่าก่อนหน้านี้คือเธอก็ทำงานตรงนี้อยู่แล้ว
คือไอ้ปั้นตุ๊กตงตุ๊กตาเนี่ยและทีนี้มันมีการล่อซื้อตุ๊กตาปูน
ในราคา สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ นะฮะโดยมีนายนพดล
บิดาของเธอพ่อของเธอ นะครับ ได้รับการว่าจ้าง
ก็เลยมีการปั้นไอ้มดเขียวออกมาสองตัว
และเดี๋ยวลูกค้าก็คงมารับ ราคาตัวละก็ประมาณเกือบหมื่นห้านะ
ตัวก็ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท
แล้วก็ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินให้ทั้งหมด
แต่พอไปถึงจุดนัดหมายปรากฏว่าชายชะกันนอกเครื่องแบบกว่าสิบนาย
แล้วก็มาทราบชื่อภายหลังว่ามีตำรวจด้วยยศร้อยตำรวจเอกนะครับ
เป็นถึงรองสารวัตรตั้งสามนายนะคุณ
พร้อมกับพวกรวมสิบคนเข้ามาจับกลุ่มพ่อของเธอ
พร้อมกับของกลางคือไอ้มดเขียวหัวโตเนี่ยนะฮะ
แล้วก็จับกลุ่มไปส่งพนักงานสอบสวนที่สพจังหาร
เพื่อดำเนินคดีกับพ่อของเธอและเธอ
ในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์มาสไลเดอร์วี สาม
หรือว่าไอ้มดเขียว วี สาม นั่นเองนะครับ
ตอนแรกนะคุณตัวของนางสาวธันวรัฐผู้เสียหายบอกว่า
จะไปสู้คดีในชั้นศาล
เพราะว่าถูกกลุ่มชายชะกันเขาเรียกร้องอะไรรู้ไหมคุณ
เขาบอกว่าพวกคุณนะปั้นตุ๊กตาไอ้มดเขียวเนี่ย
มันผิดมันละเมิดลิขสิทธิ์ จ่ายตังค์มาค่าลิขสิทธิ์ เก้าหมื่น บาท

ตัวพ่อแล้วก็ตัวนางสาวธันวรัฐเนี่ย
ก็บอกว่าไม่มีเงินมีเงินสองหมื่นบาทต่อรองได้ไหม
เขาก็ไม่ยอมเลยนะจะเอาเก้าหมื่นบาทให้ได้เลย
แต่ปรากฏว่าตัวเธอก็ต่อรองไปเรื่อย
บอกว่ามีเงินรวมกับเงินของพ่อแค่สามหมื่นบาทเอาไหม
ในที่สุดตกลงจ่ายกันที่ สามหมื่น บาทนะครับ
ซึ่งกลุ่มผู้ที่แอบอ้างมาจับลิขสิทธิ์ก็ได้รับเงิน
แล้วก็นับเงินต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะคุณนะ
ทีนี้ครับเรื่องนี้เธอบอกมันมีข้อสงสัย
เพราะเธอโทรไปถามบริษัทที่กลุ่มคนเหล่านี้
อ้างว่ามาจากบริษัทลิขสิทธิ์ของไอ้มดเขียวเนี่ย
โทรไปแล้วคนในสายของบริษัทตัวจริงเขาอะ
บอกว่าไม่ได้เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เลย
ตัวไอ้มดเขียวไม่มีลิขสิทธิ์กับบริษัทเขา
ทีนี้ผู้หญิงคนนี้ก็เลยงงบอกว่าเอ๊ะไม่ใช่แล้วล่ะ
นี่ก็เสียตังค์ไป สามหมื่น บาทและยอมจ่ายให้พวกนั้นไปที่โรงพักด้วย
พวกนี้มันโกงมันหลอกเราหรือเปล่า
เธอก็เลยอัดคลิประหว่างการเจรจาต่อรองนะครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วก็ดูช่วงจังหวะที่กลุ่มที่แอบอ้างว่ามาจับลิขสิทธิ์เนี่ย
รับเงินจากเธอไปนับเงินเข้ากระเป๋ากางเกง
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
คือทั้งหมดทั้งมวลที่เธอยอมจ่ายตังค์นะฮะ
เพราะว่าเธอบอกว่าพ่อของเธอกลัวจะถูกจับขังนะครับ
แล้วก็อยากให้เรื่องมันยุติจ่ายไปให้จบซะ
ทั้งที่เธอก็เปิดเผยออกมาว่า
เธอได้โทรไปสอบถามยังเจ้าของผู้ผลิต
เจ้าของผู้ผลิตบอกว่าไอ้ตัวนี้มันไม่มีลิขสิทธิ
ไม่ผิดลิขสิทธิ์แล้วก็ไม่ต้องจ่ายเงินให้กลุ่มคนกลุ่มนี้
ถ้าจะต้องฟ้องกันไปฟ้องกันที่ศาล

แต่ตัวเธอเองและพ่อบอกว่าอยากจ่ายให้มันยุติซะ
ยุติเรื่องซะแต่เธอสงสัย
รู้สึกว่าตำรวจและผู้แอบอ้างรู้เห็นกันนะครับ
และเธอไม่เชื่อว่าไอ้คนกลุ่มนี้เป็นเจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์นะครับ
เธอเลยแอบถ่ายอัดคลิปเสียงไว้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ทั้งตอนต่อรองตอนต่อราคานะครับ

หลังจากที่เธอจ่ายเงินไปให้กับพวกที่แอบอ้างเนี่ยแล้วนะ
คนที่แอบอ้างลงไปพูดคุยกับร้อยเวร

คุยกันตั้งยี่สิบนาทีไม่รู้ไปแบ่งเงินกันหรือเปล่านะครับ
เธอก็เลยไปคุยกับร้อยเวร
บอกว่าตกลงมันเป็นขบวนการอะไรหรือเปล่า

ร้อยเวรก็เอาเอกสารมาให้เธอเซ็นยกเลิกไม่เอาความ
และให้ลงลายมือชื่อในเอกสารบันทึกการจับกลุ่ม
แต่เธอและพ่อไม่ยอมเซ็นเพราะไม่ยอมรับข้อกล่าวหา
ทีนี้ครับตำรวจเซ็นเองเลยคุณ
เองเลยนะฮะและในเวลาต่อมา
พ่อก็ได้ถูกตำรวจบังคับให้เซ็นยอมความด้วยนะฮะ
ซึ่งเธอบอกว่าเธอน่าจะเสียรู้
และไม่เชื่อว่าไอ้คนที่มาจับกลุ่มเนี่ย

และเชื่อว่าตำรวจมีส่วนรู้เห็นด้วยนะครับ
ก็เลยอยากได้ความเป็นธรรมตรงนี้ว่า
ไม่อยากให้มาทำมาหากินรีดไถกับประชาชนแบบพวกหนู
เพราะว่ากว่าพวกหนูจะได้เงินมาสาม
หนูกลัวเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าให้ยอมครั้งนี้ครั้งหน้าเขาก็ต้องมาแน่นอนค่ะแล้วก็อยากเตือนคนอื่นๆที่เป็นประชาชนทั่วไปค่ะ อ่า
สงสัยกลุ่มชายชะกันนั้นแล้วก็สงสัยตำรวจด้วย
ที่เข้าไปจับกลุ่มเธอว่ามีส่วนเกี่ยวข้องแบ่งเงินแบ่งทองกันหรือเปล่านะฮะ
ด้านของตำรวจเองนะครับก็เปิดเผยบอกว่า
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ไกล่เกลี่ยกันอยู่ที่โรงพัก แล้วก็ตอนนั้นน่ะ
ตำรวจบอกว่าไม่เห็นว่ามีการส่งมอบเงินให้กับกลุ่มคนที่อ้างตัวเป็นฝ่ายลิขสิทธิ์นี้นะ
ส่วนผู้ที่อ้างตัวเป็นฝ่ายลิขสิทธิ์ก็มาแจ้งความแล้วก่อนหน้านั้น
แล้วก็ขอกำลังตำรวจให้ไปร่วมจับกลุ่มโดยตำรวจยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับกลุ่มคนที่อ้างตัวเป็นตัวแทนลิขสิทธิ์หรือว่ารับเงินแบ่งเงิน
ตำรวจบอกแบบนี้นะคุณตำรวจปฏิเสธนะฮะ
หลังจากพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำนางสาวธันวรัตน์ผู้เสียหาย
แล้วก็นายนพดลผู้เป็นพ่อแล้วนะครับก็จะได้ดำเนินคดี
กับกลุ่มชายชะกันในข้อหาแจ้งความเท็จและกันโชคทรัพย์
แล้วก็จะติดตามตัวมาสอบสวนด้วยเพราะว่าทางนางสาวธัญรัตน์
เขาแจ้งความไว้ใช่ไหมมันก็ต้องเป็นคดีความ
ทั้งนี้ก็จะตรวจสอบไปยังบริษัทลิขสิทธิ์ที่กลุ่มชายชะกันกล่าวอ้างไว้ด้วย
ว่ากลุ่มชายชะกันนี้ได้รับมอบอำนาจให้มาดำเนินการจับกลุ่มเรื่องลิขสิทธิ์จริงหรือไม่
หากเป็นการแอบอ้างจะเจอข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา
คือเรื่องของการปลอมแปลงเอกสาร
ทีนี้คนที่ติดตามข่าวนี้ก็ถามย้อนกลับไปถึงตำรวจ
ตอนที่กลุ่มคนนี้มาขอให้ตำรวจไปช่วยจับกลุ่มเนี่ย

หรือตรวจสอบกับต้นสังกัดของบริษัทแล้วจริงหรือเปล่า

ก็ต้องว่ากันไปนะฮะตามข้อกฎหมายและความจริงนะครับ